และจากเหตุการณ์มีผู้หญิงรายหนึ่งนะครับไปโบกรถแท็กซี่
กลับจากไปเที่ยวงานกาชาติเมื่อวันที่ผ่านมา
ไปเจอแท็กซี่กระทำอนาจารย์ต่อหน้า
แต่ว่ายังใจแข็งครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานมัดตัวนะครับ
ล่าสุดสารก็มีการสั่งจำคุกหนึ่งเดือน
ปรับ ห้าพันห้าร้อย บาทกับคนขับรายนี้แล้วนะครับ
แต่ว่าสารภาพก็ลดโทษจำคุกเหลือสิบห้าวัน

แขวงดุสิตถนนบรมราชชนนานี
พิพากษาให้จำคุกนายสุริยะปานเกษม

ทะเบียนมมชชิงสี่ห้าสามสี่กรุงเทพมหานคร
จำเลยคดีกระทำอนาจารย์โดยการสำเร็จความไคร้ต่อหน้าผู้โดยสาร
ขณะให้บริการผู้โดยสารในเส้นทางถนนจรรย์สนิทวงศ์
เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาครับ
ในชั้นการสอบสวนจำเลยก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
โดยสารพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วก็เห็นว่าจำเลยนั้นกระทำผิดจริง
พิพากษาให้จำคุกเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับ ห้าพันห้าร้อย บาท
ขณะที่คำรับสารภาพก็เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา
สารจึงเมตตาเห็นควรลดโทษให้กึ่งหนึ่งครับ
เหลือจำคุก สิบห้า วันแล้วก็ปรับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
แต่ว่าไม่ปรากฏว่าจำเลยนั้นเคยต้องโทษมาก่อน
โทษจำคุกจึงให้รอลงอาญาหนึ่งปี
และให้จำเลยรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุกๆสามเดือนครับ